รู้ตัวไหมตอนนี้เท้าไหนมากกว่า
มันกำลังบอกแบบเดียวกันเลย ที่เราพูดคือ มันกำลังชี้บอก

ถ้ามันออกไม่ได้มันจะน่ากลัวมาก
ปล่อยมันแบบธรรมชาติแล้วมันจะค่อยๆ discharge เอง นะฮะ นี่สั่น
พร้อมกันจะ ไม่ไม่ ต้องคิดถึงเรื่อง
ไม่ไม่พูดฮะไม่ถาม

รู้สึกนิ้ว